สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
เอื้อมน้องจับน้องยกมาแล้วก็เอามานั่งนั่งปุ๊บคือหนูก็ต้อง

คลิปนี้แล้วนะคะ เพราะว่าก็มีการร้องเรียนผ่านเพจดังอย่างเพจของแหม่มโพธิ์ดำนะคะ ก็เอาเรื่องมาลงแล้วก็โอ้โดนสาดเข้าไปเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าทำกับเด็กด้วย ทีนี้นั่นคือคำอธิบายที่คุณผู้ชมได้ยินไปตอนต้นรายการ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็มีการแจ้งข้อหา แล้วก็ในส่วนของสถานประกอบการก็ไม่ได้ดำเนินการ
ขออนุญาตอย่างถูกต้องก็โดนปิดเช่นเดียวกันแต่วันนี้ที่มาคุยคือจะมาคุยในรายละเอียดนะคะเพราะว่าถ้าเปิดมาเอาเฉพาะที่ย้ายมาถึงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่นี้สองปีแล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างมีนอกเหนือจากเหตุการณ์กับเด็กสิบเดือนที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวรอบนี้หรือเปล่านะคะคนที่ทำคดีเรื่องนี้แล้วก็เดินเรื่องให้เดี๋ยวเราจะคุยกับอีกหลายสายนะคะที่ต่อสายเข้ามาแต่คนที่มากับเราในรายการวันนี้คือประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคมนะคะทนายรณรงค์แก้ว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

เดือนเนี่ยก็ถือว่าแรงนะ ซึ่งในในทางกฎหมายเองเนี่ยในกรณีแบบนี้ก็ต้องดูให้ชัดว่าเขาเจตนาที่จะทารุณกรรมเด็กหรือเปล่าเพราะการทำแบบนี้ทำให้เด็กได้รับอันตรายต่อจิตใจและร่างกายด้วยอืม อา
คือเด็กมีอาการหวัดภาวะมาตลอด โดยที่แม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อืม
ซึ่งคำอธิบายของพี่เลี้ยงก็คือก็แล้วแต่ว่าเขาจะพูดให้การแบบไหนถูกไหมคะ อ่า ใช่ครับ
ส่วนคนที่จะมาชี้ได้ว่ารักษณะแบบนี้เหมาะไม่เหมาะ
ควรไม่ควรทำได้หรือไม่ฟังขึ้นหรือไม่

จริงในคลิปเนี่ยมันก็เห็นแล้วนะว่า

มีกฎหมายดูแลไว้ค่อนข้างจะรัดกลุ่มมาก

กฎหมายเขียนเอาไว้เลยว่าห้าม ห้ามลงโทษเด็ก
การลงโทษเด็กนี่เป็นไปไม่ได้เลย
อันนี้ไม่นับถึงว่าเนอร์เซอรี่ได้รับการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า

คนที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือพี่เลี้ยงซึ่งในสถานประกอบการ

คือบ้านอุ่นลักษณ์ที่ว่านี้เนี่ยคือมีพี่เลี้ยงสองคน

เด็กอายุไม่ถึงหนึ่งปีเนี่ย
ตามกฎหมายต้องมีพี่เลี้ยงดูแลหนึ่งคน
พี่เลี้ยงหนึ่งคนสามารถดูแลเด็กไม่เกิน หนึ่ง ปีได้แค่ สาม คน
ถ้าเด็กอายุ หนึ่ง ปีถึง สาม ปีดูแลได้ไม่เกิน หก คน

ถามว่าในเนอร์เซอรี่เนี่ยมีพี่เลี้ยงกี่คนทั้งหมด
คือทุกอย่างมันจะมีลำดับของกฎกระทรวงพมบังคับไว้หมดเลย
ว่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงบ้าง
คือเนอร์เซอรี่ไม่ใช่ว่านึกจะเปิดก็เปิดนะครับ
เจ้าของเนี่ยต้องไปขออนุญาตกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก่อน
ไม่ใช่อยู่คุณอยากเปิดก็เปิดได้
เวลาไปขอเนี่ยขอแค่ระดับในอำเภอ

ผู้ว่าต้องเซ็นใช่ไหมคะคือไม่ใช่ว่าขอในระดับไหนก็ได้เช่นขนาดเท่านี้ขอระดับอำเภอ
ขนาดเท่านี้ขอระดับจังหวัดมีแบ่งไหม?
เขาให้ผู้ว่าเซ็นเลยกฎหมายเขียนว่าให้ผู้ว่าเซ็นเลย

ว่าเสร็จเลยโดยเงื่อนไขในการขอก็จะมีรายละเอียดของมันอยู่ตามกฎกระทรวง
ซึ่งผู้ที่จะมาขอเปิดเนอร์เซอรี่ได้เนี่ยก็เขาต้องมีรายละเอียดแบบแปลนเลยว่า
ผ่านการอบรมการดูแลเด็กของกระทรวงอันนี้สำคัญนะฮะ
ถึงได้บอกว่าจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กไม่ใช่คุณอยากเป็นคุณไปสมัครแล้วก็เป็นได้นะ
คือถ้าอยู่ไปสมัครแล้วเป็นเนี่ยแล้วสถานเนอร์เซอรี่ให้เลี้ยงเด็กเนี่ย
สถานเนอร์เซอรี่ก็มีความผิดตามกฎหมายพรบคุ้มครองเด็กนี่แหละ
ซึ่งตอนแรกที่เป็นข่าวแล้วก็ที่ทนายเอกทำเนี่ยนะคะ
คือยังไม่ได้กะว่าจะไปถึงสถานประกอบการหรอกใช่ไหม
จริงแล้วก็แม่เขาก็โมโหนะ
คุณแม่เขารู้ก่อนไหมคะว่าที่นี่ยังไม่ได้รับอนุญาต
เขาไม่รู้เลยเขาก็คือชาวบ้านธรรมดา

เดี๋ยวที่ฉันขอข้อมูลเพิ่มเติมในทางกฎหมายต่อนะคะ

นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการคุณอรุณรัศมีบุญเกิดนะคะ

สวัสดีค่ะ

เท่ากับว่าเนอร์เซอรี่แห่งนี้ปิดทำการไปแล้วถูกไหมคะ

ล่าสุดที่เราลงตรวจเยี่ยมครั้งที่สองกับท่านนายอำเภอผู้กำกับส.

แล้วก็คณะผู้บริหารของเทศบาล

หลังจากที่เราลงไปครั้งแรกเมื่อวันที่สองเมษา
ครั้งนี้ท่านในอำเภอก็พูดเลยว่า

ซึ่งการการปิดเนี่ยแปลว่า
เด็กทุกคนเขาก็อยู่กับพ่อแม่เขาหมดแล้วถูกไหมคะ

ต้องค่ะ ค่ะก็ตอน
ไม่มีไม่มีปรากฏว่าเด็กอยู่ในห้อง
ในในสถานที่แห่งนี้เลยมีเด็กคนหนึ่งที่คุณแม่เขาไม่ทราบว่า
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมีเอามาส่งด้วยหนึ่งคน
พอเราอธิบายให้เธอทราบเธอก็ตกใจแล้วก็ไม่คิดว่า
จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเธอก็เลยเอาลูกกลับไปหนึ่งคนค่ะ
ค่ะคุณอรุณสมีคะคือตอนนี้คือเรียกว่าคือปิดไปเลย
หรือปิดชั่วคราวเพื่อขออนุญาตให้ถูกต้องคะ
คือมันไม่ได้เป็นการปิดชั่วคราวนะคะแต่แต่เจ้าของสถานที่แห่งเนี้ย
ไปบอกกับผู้ปกครองเด็กว่าขอปิดชั่วคราวแค่สองวัน
เขาไปพูดได้ข่าวว่าเขาไปให้การแบบนั้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือยังไงเขาก็ผิดกฎหมาย

กว่าเขาจะทำให้มันถูกต้องและได้รับใบอนุญาตจัดตั้ง
ทีนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเขาทำถูกต้อง
ขออนุญาตตามขั้นตอนแล้วอาจจะกลับมาเปิดได้ใช่ไหมคะ

คือถ้าหากว่ามีเด็กไม่ถึงหกคนเนี่ย
ก็เขาไม่จำเป็นต้องขอจัดตั้งได้
แต่ถ้าตามกฎหมายนะเด็กหกคนขึ้นไป
ก็จะต้องมาดำเนินการยื่นขออนุญาตให้มันถูกต้องค่ะ
โดยต้องขอจัดตั้งได้ลายเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัดใช่ไหมคะ

หลังจากที่เขามายื่นเอกสารอะไรแล้ว
ก็จะมีคณะกรรมการระดับจังหวัดนะคะ
ก็จะมีฝ่ายสาธารณสุขโยธาจังหวัด และก็พมจ.
จะลงมาตรวจเยี่ยมว่าถูกต้องได้มาตรฐานไหม

ทีนี้ค่ะถ้าเฉพาะในกรณีนี้เลยเนี่ยนะคะ

เอาล่ะหนึ่งคือยังไม่ได้ขออนุญาตสถานประกอบการนะคะ
แต่แต่มันมีคดีเรื่องของพี่เลี้ยงเด็กด้วย

มันเหมือนก้ำกึ่งว่าคนรอบรอบที่นั่นเนี่ย

ตัวครูซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ย
ก็ดูมีพฤติกรรมที่เขาสงสัยกัน
อันนี้มีผลต่อการให้ใบอนุญาตไหมคะ
อันนี้นะคะคือเนื่องจากว่าในระเบียบก็กำหนด
กำหนดชัดเจนเลยว่าคนที่จะมายื่นขอใบอนุญาตได้
หนึ่งจะต้องไม่มีประวัติในเรื่องของการทำร้ายเด็กมาก่อน

ถ้าหากว่ามีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความร้องทุกข์ว่า

แล้วมีหลักฐานที่จะยืนยันว่าเขาทำร้ายเด็ก

ถ้าหากเขาถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ย
เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะมาทำงานเกี่ยวกับด้านเด็ก
เป็นพี่เลี้ยงเด็กผู้ดูแลเด็กหรือเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กเลยค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณอรุณรัศมีบอกดิฉันว่า
คนขึ้นไปต้องขอจัดตั้ง
นะคะหก คนขึ้นไปโดยกำหนดอายุเด็กด้วยไหมคะถูกต้องค่ะ
ไม่กำหนดค่ะตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่แรกเกิดไปเลยค่ะ
มันจะมีกำหนดอยู่ว่าสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ย
จะรับเลี้ยงเด็กคือเด็กวัยก่อนเรียนนะคะ
สถานประกอบการแห่งนี้ถ้านับแล้ว
ตามข่าวที่ออกมาคือมีครูที่เขาเรียกกันครูครู
ครูคนหนึ่งเป็นเจ้าของแล้วก็มีพี่เลี้ยงอีกสองคนถูกไหมคะ
จริงเนี่ยที่เราไปตรวจวันนั้นนะคะ

แล้วเจ้าของเขาเองเนี่ยเขาก็ทำเป็นเสมือนบุญผู้ดูแลเด็กด้วย
ช่วยกันดูแลเด็กด้วยเห็นว่าอย่างนั้นนะคะ

แล้วก็รวมทั้งเจ้าของผู้ประกอบการหนึ่งคน
ต่อเด็กสามสิบคนนะคะรวมเป็นทั้งหมดสองคน
รวมครูด้วยครูดาวซึ่งเป็นเจ้าของด้วยค่ะ
ซึ่งหมายความว่าคือครูดาวเนี่ยหนึ่งคน

ก็คือคนที่ถูกแจ้งข้อหาไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะที่ชื่อออนนะคะถูกต้องค่ะ
คุณอรุณรัศมีคะเด็กเนี่ยตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะ

ว่ามีเด็กอายุช่วงเท่าไหร่กี่คนนะคะ
อายุเด็กน้อยสุดอะสิบเดือนก็คือน้องภูมิที่ถูกทำร้ายทางคลิปเนี่ยนะคะ
แล้วก็สูงสุดประมาณสี่ขวบนะคะ
ทีนี้เราก็ถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กอะ
ทางเจ้าของเองไม่ได้ทำข้อมูลประวัติเกี่ยวกับตัวเด็ก
การรับเด็กเลยว่าแยกประเภทว่าเด็กกี่ขวบกี่ขวบไม่มีค่ะ
บางคนก็มีเอกสารบางคนก็ไม่มีเอกสาร
ไม่ได้ทำเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับการรับตัวเด็กค่ะ
คนที่ชื่อครูดาวที่เขาเรียกกันครูดาวเนี่ย
นะคะคือจริงแล้วต้องมีใบเขาเรียกอะไรอะ
คือเขาต้องเรียนมาทางไหนมีวุฒิการศึกษาด้านไหนมียังไงคะ
ใช่ค่ะจริงแล้วเนี่ยเขาระบุไว้เลยว่า
เขาจะต้องจบเกี่ยวกับด้านทางด้านครูพัฒนาการเด็ก

ก็ต้องไปฝึกอบรมจากกระทรวงพัฒนาสังคมหลักสูตรสามวัน
ที่กรมจจะจัดขึ้นทุกปีนะคะ
เพื่ออบรมให้ได้ใบประกาศตัวนี้ก่อน
ครูดาวเนี่ยเธอจบด้านบริหารธุรกิจค่ะ
เธอไม่ได้จบทางด้านเกี่ยวกับครูทางด้านเกี่ยวกับครูอนุบาล

แต่เธอผ่านการอบรมมาเมื่อปี

ได้มาหนึ่งใบประกาศค่ะ

ตัวเธอเองคุณสมบัติสามารถเปิดได้ไหม

แต่ทีนี้ต้องตรวจจิตด้วยนะคะ
ไม่แน่ใจว่าเธอตรวจสุขภาพจิตหรือยัง
เพราะว่าไม่มีเอกสารอะไรที่จะมาแสดงหลักฐานเลย

เพราะว่าคนที่ทำงานด้านเด็กที่เลี้ยงเด็ก
และต้องผ่านตรวจสุขภาพจิตด้วยนะคะ
ไปตรวจกันยังไงคะคุณอรุณสมีคะ

ที่จังหวัดนะคะจะมีแผนกตรวจสุขภาพจิต

เขาจะต้องประเมินคือตรวจประเมินทางด้านจิต
จะมีแบบทดสอบทางด้านจิตวิทยาหลายอย่างเลยค่ะ

เขามีแนวโน้มปกติหรือไม่ปกติ
อย่างตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นพนักงานคุ้มครองเด็ก
พนักงานเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กตามพรบคุ้มครองเด็ก
กฎหมายว่าคนที่มาทำงานด้านนี้

แสดงว่าตัวคนจะเปิดนี่เอกสารเยอะเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องค่ะอันนี้เป็นกฎกระทรวงภายใต้พรบคุ้มครองเด็ก

เป็นรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะ
แต่หลายคนไม่ได้อ่านไม่ได้ศึกษาค่ะ
จะพบว่ามีแบบเป็นเปิดเถื่อนกันเยอะมากนะคะ
ถ้าจะว่ากันตามหลักฐานจริงเนี่ยหลักเกณฑ์ระเบียบหลักเกณฑ์เนี่ย
ก็จะต้องทำตามละเอียดเยอะมากซึ่งอธิบายกับครูดาวไปหมดแล้ว

เคยได้ไปยื่นขอจัดตั้งมาเมื่อปีห้าเจ็ด
หลังจากเธอผ่านอบรมแล้วแล้วทางสำนักงานพม.
จังหวัดชลบุรีก็ได้ให้เอกสารคู่มือการจัดตั้งสถานรับเลี้ยงเด็กมาให้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว เธอก็หายไปเลยค่ะไม่จนกระทั่งเนี่ย อืม
ปีนี้ก็จะครบห้าปีอยู่แล้วเธอก็ยังไม่ได้ดำเนินการ
จนกระทั่งเด็กมีถึงสามสิบคนนะคะ
จากแรกที่มีไม่กี่คนนะคะ
รัศมีคะคือครูดาวเนี่ยได้ใบอบรม
แต่ว่ายังไม่ได้มีใบตรวจสุขภาพจิตถูกไหมคะ
อ่าซึ่งการตรวจสุขภาพ
ซึ่งการตรวจสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่
คือตรวจครั้งเดียวจบผ่านแล้วใช้ได้ตลอดไป
หรือต้องเป็นตรวจรายปีรายห้าปียังไงคะ?

ไม่มีกำหนดนะคะว่าจะต้องตรวจทุกทุกกี่ปีแต่ว่า
ไม่ได้กำหนดไว้หรือรู้แต่ว่าในขั้นตอนครั้งแรกอะ
จะต้องมีการประเมินทางด้านตรวจสุขภาพจิต

แล้วนอกเหนือจากครูดาวแล้ว
คนที่จะเข้าไปเป็นลูกจ้าง
ในสถานประกอบการแบบนี้ต้องมีแบบครูดาวไหมคะ?

ที่ทำหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กกับเจ้าของประกอบการ
ที่สถานประกอบการที่เป็นเจ้าของ

ส่วนแม่บงแม่บ้านนี่ไม่ได้ครอบไม่ได้ครอบคลุมถึงค่ะ คือ
คือคนที่ทำหน้าที่ดูแลเด็กต้องมีแบบนี้

ต้องมีผ่านการอบรมหลักสูตรสามวันของกระทรวงพม.
และจะต้องผ่านการตรวจประเมินสุขภาพจิต
และจะต้องไม่มีประวัติหรือคดีความในการทำร้ายเด็กด้วยนะคะ

ที่เป็นกฎอยู่ภายใต้ของพรบคุ้มครองเด็กนะคะ

คุณอรุณรัศมีคะตัวของพี่เลี้ยงที่อยู่ในคดีเนี่ย
เขามีใบอนุญาตต่างอย่างที่ครูดาวมีไหมคะ?
ไม่มีใดทั้งสิ้นเลยไม่มีหลักฐานอะไรเลย
คือเราขอดูอะไรก็ไม่มีอะไรสักอย่างเดียวเลยค่ะ

ก็คือสรุปได้ว่าไม่ได้ผ่านการประเมินอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีการแสดงความรู้ความสามารถอะไรทั้งสิ้น
คือคิดว่าใครก็ได้ที่มาสมัครก็คือรับหมดนะคะ
เท่าที่ดูนะคะเพราะว่าเขาเปลี่ยนลูกจ้างบ่อยมาก

บางคนก็อยู่ได้สองเดือนบางคนก็อยู่ได้สิบวัน

ก็มีพี่เลี้ยงคนใหม่มาอยู่ได้สิบวันก็ลาออก
แล้วแล้วตัวพี่เลี้ยงที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะคุณอรุณรัศมีเขา

แต่เขาอธิบายไหมว่าเขาผ่านประสบการณ์อะไรมา
ทำงานที่ไหนมาทำไมเขาถึงมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่นี่ได้คะ
หมายถึงน้องที่เป็นเจ้าของคลิปใช่ไหมคะ

คนที่ชื่อออนคืออันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์ลึกตรงนั้นนะคะ
ว่าเขาจบอะไรมาแต่ว่าเหมือนกับทั่วไปอะคือ
เราเคยสัมภาษณ์น้องคนที่ถ่ายคลิปนะว่า
หนูมาสมัครได้ยังไงมีวุฒิมีอะไรไหมเขา
ก็เหมือนแบบคนที่กำลังมองหางานทั่วไป
น้องคนที่เคยที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็เคยทำงานที่โรงแรมมาก่อน
แล้วตอนหลังก็ออกแล้วก็มาหางานที่อยู่ใกล้บ้าน

ได้ที่รู้สึกว่าเขาได้ตังค์อะไรอย่างนี้ค่ะก็ทำ ถ้า

แปลว่าสถานประกอบการแห่งนี้เนี่ยพี่เลี้ยงเวียนถี่นะคะ

แล้วก็ล่าสุดที่เราสอบถามคนข้างบ้านนะคะ
เราก็ได้มีโอกาสถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงว่าสถานสงเคราะห์แห่งนี้เป็นยังไงบ้าง
เขาก็ได้ยินเขาก็บอกทำนองว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง
แล้วเจ้าของเขาพูดจาไม่ดีมากเลยใช้คำที่หยาบคายในการด่า
ด่าด่าเด็กหรือด่าพ่อแม่อะไรเนี่ยค่ะแล้วก็บางครั้งเธอก็ไม่ได้อยู่ประจำ
ก็ปล่อยให้พี่เลี้ยงเด็กคนนี้ดูแลเด็กเพียงลำพัง
แล้วก็บางทีก็ลืมเปิดประตูเด็กก็เดินออกมานอกถนน
เกือบถึงถนนจนกระทั่งคนข้างบ้านที่ว่าอยู่ใกล้เนี่ยค่ะ
ก็ไปช่วยเอาเด็กออกมาเอาเด็กมาเก็บไว้ที่ที่สถานแห่งนี้ค่ะ
คือมันก็หลายอย่างแล้วค่ะเพราะว่าเขาดูแลเด็กไม่ทั่วถึงค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะคะคือถ้าฟังจากข้อมูลเนี่ยเด็กเกือบสามสิบ
แล้วถ้าบางทีเจ้าของไม่อยู่ก็เท่ากับว่ามีหนึ่งคนบ้างในบางช่วง
สองคนบ้างในบางช่วงถูกไหมใช่ ใช่คือคือล่าสุดที่น้องเขาออกไป
น้องคนที่ถ่ายคลิปออกไปได้ประมาณเดือนเกือบเดือนแล้วนะคะ
ก็มีบ้างที่ที่เขาจะต้องออกไปทำธุระข้างนอกแต่ว่าเบื้องต้นเราก็ถามเขาว่า
เวลาที่ออกไปธุระข้างนอกพี่เลี้ยงสามสิบคนดูเด็กดูแลเด็กยังไง
เขาก็อ้างว่าเขาไม่เคยออกไปไหนเลยเขาจะไปธุระที่ไหนเขาก็ตื่นแต่ตีสี่ตีห้า
แต่แท้ที่จริงแล้วที่เราไปถามคนข้างบ้านใกล้เคียงแล้วก็ผู้ปกครองเด็ก
บางคนที่เขาเห็นพฤติการเขาบอกว่าเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่อะค่ะ
บางทีก็ออกไปธุระข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เลี้ยงเด็กที่เคยทำงานเขาก็เล่าว่าไม่ได้อยู่ตลอดเวลา
คุณอรุณรัศมีคะจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะจากการตรวจตรวจไม่ว่าจะเป็นกายหรือว่าสภาพจิตใจเด็ก
จากการสังเกตหรือการตรวจก็แล้วแต่น้องเป็นยังไงบ้างคะ อ๋อล่าสุดนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
แล้วก็เอาตัวน้องเนี่ยไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลทางโรงพยาบาลก็สงสัยนะคะว่าน้องจะเป็นลักษณะของ
เขาเรียกว่า shaking syndrome ก็คืออาการแบบนี้มันเป็นจากจากที่เขย่าเด็ก หรือมีการจับเด็กเขย่าไปเขย่ามา
ซึ่งสมองเด็กที่ไม่ถึงสิบแปดเดือนเนี่ยกระโหลกยังไม่ปิดกระโหลกเด็กจะปิดตอนอายุประมาณขวบครึ่ง
ซึ่งเด็กสิบเดือนเนี่ยยังไม่มีกระโหลกจะปิดอยู่ถ้าไปเขย่าลักษณะแบบนั้น
ก็จะทำให้ไปชนเยื่อหุ้มสมองอาจจะมีรอยเลือดหรือแตกได้ แล้วถ้าเกิดสังเกตอาการก็คือว่าเด็กจะมีอาการอาเจียนพุ่งไหมหรือว่าซึมลงไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เอาเด็กมาไว้ที่สถานที่แห่งเนี้ยนะคะ
กลัวคนแปลกหน้าแล้วก็ไม่ล่าเริงเหมือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็เลยเล่าอาการนี้ให้คุณหมอฟัง
ดูว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับเลือดออกที่สมองหรือไม่
ล่าสุดเมื่อเช้าหลังจากผลสแกนออกมา
สอบถามนะคะได้ความว่าน้องปลอดภัยดีในเรื่องของสมอง
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้นะคะล่าสุดเช็คอาการล่าสุดน้องมีไข้สูงมาก
ไข้ลอยไม่ลดเลยค่ะแล้วก็ก็น่าเป็นห่วงตรงตรงที่สมองเด็กอาจจะแบบมีชักมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ก็ต้องรอดูอาการต่อไปค่ะก็ภาวนาว่าให้น้องเนี่ยปลอดภัยนะคะ
ถ้าถามถึงคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยคือเหตุที่เธอถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยคือ
โทษนะคะคือมีความขัดแย้งกันภายในหมั่นไส้กันทะเลาะกันหรือว่าถ่ายมาเพื่อที่จะบอกพ่อแม่เด็กคะ
ไม่เลยค่ะเมื่อกี้คุยกับน้องเขาเนี่ยตอนนี้น้องเขารออยู่ข้างนอกเพราะว่าจะพาเขาไปพบกับพนักงานสอบสวนให้การ
ให้การเกี่ยวกับเรื่องคลิปนะคะ น้องเท่าที่สอบถามน้องเนี่ย น้องเขาบอกว่าไม่ได้มีการโกรธเคืองอะไรเลย
แต่ว่าเขามาทำงานเขาเห็นความไม่ปกติหลายอย่างแล้วก็รู้สึกไม่ชอบในการทำร้ายเด็ก
เพราะเขาเห็นบ่อยครั้งแล้วก็ ค่ะแล้วก็เขาก็เลยรู้สึกว่า ไม่ชอบลักษณะของการทำร้าย
แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าที่อยู่ที่นี่ก็เลยต้องทำตามเขาเรียกว่าเจ้าของบอกให้ทำ
ก็คือเขาเรียกว่าให้ตีเด็กก็ตีเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่อยากทำร้ายเด็กค่ะ
คุณอรุณรัศมีคะคือเดี๋ยวขอเบรกโฆษณาแป๊บเดียวเดี๋ยวขออนุญาตถือสายไว้ด้วยกันก่อน
เพราะว่ารู้สึกรายละเอียดจะอยู่ที่คุณอรุณสมีเยอะมากนะคะ
แล้วก็จริงเรานัดคุณแม่เด็กไว้แต่ก็อย่างที่คุณอรุษมีบอกนะคะคุณผู้ชมคือ
ระหว่างเราเข้ารายการคุณแม่ก็บอกคือไข้สูงคือก็ไม่อยากจะคุยอะไรกับใครแล้วอยากจะดูลูก

ทนายรณรงค์ค่ะถ้า จนถึงณตอนนี้เนี่ยเวลาถ้าสมมุติจะดำเนินคดีเนี่ยคือเอาผิดทั้ง ครูซึ่งเป็นเจ้าของด้วยไหม
คือครูที่เป็นอย่างนี้พี่เลี้ยงเด็กโดนดำเนินคดี เจ้าของก็ต้องถูกดำเนินคดี

หรือเจ้าของต้องมารับผิดชอบคดีที่ทำกับเด็กสิบเดือนด้วย
ในค่าเสียหายทางแพ่งค่ารักษาพยาบาล
เจ้าของต้องมาจ่ายแทนลูกจ้างอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นจะโดนสองคนไหมคะในคดีนี้?

อันหนึ่งก็คือตัวที่ทำทารุณกรรมเด็กโดยตรงก็คือพี่เลี้ยง
ส่วนเจ้าของเนี่ยผิดฐานเปิดสถาน เนอร์เซอรี่โดยไม่ได้รับอนุญาตเท่านั้นเอง
เดี๋ยวเรามาขอรายละเอียดพร้อมกันต่อนะคะ

ทีนี้ค่ะจากที่คุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยเคยเคยเห็นแบบ
เหนือจากเห็นว่าเด็กแบบเหมือนกับออกไปนอกถนน
หรืออะไรก็แล้วแต่หรือได้ยินเสียงเนี่ยเอ่อ
เพื่อนบ้านให้รายละเอียดไหมคะว่ามันเกิดลักษณะแบบนี้
บ่อยไหมกับเด็กหลายคนไหมกับพี่เลี้ยงหลายคนไหมในโรงเรียนในเนอร์เซอรี่แห่งนี้นะคะ
คือเขาเองเขาก็ไม่ได้เข้ามาเห็นข้างในเขาเห็นได้ยินเสียงข้างนอก
แล้วก็พฤติการที่เวลาที่แม่หรือว่าผู้ปกครองเด็กมาส่งลูก
เขาก็เห็นบางทีเขาก็ใช้คำพูดที่เหมือนเขาเขาใช้คำว่าด่าเลยนะ
ด่าด้วยคำหยาบคาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับกับเด็กได้ยินเสียงเด็กร้องประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้างในอะนะคะแล้วก็ที่ว่าที่ปล่อยเห็นว่าเด็กเดินออกมาเกือบถึงถนน
เขาก็เลยเป็นห่วงเขาก็เขาดีใจมากเลยที่เห็นท่านในอำเภอลงไปแล้วก็ได้มีการสั่งปิดไม่ให้
ดำเนินการต่อนะคะอันนี้จากปากคำที่เขาเล่าให้เราฟังนะคะ
คุณอรุณรัศมีคะในในในสถานเลี้ยงเด็กแห่งนี้เนี่ยตอนที่ลงไปพื้นที่ตามข่าวเนี่ยบอกเห็นมีอุปกรณ์ในการใช้ทำโทษเด็กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราเห็นไม้บรรทัศน์ค่ะลักษณะเป็นไม้บรรทัศน์นะคะแล้วก็มีพันผ้าเทป อืม อ่า
พันผ้าเทปจนมิดเลยแล้วก็ถามว่าเอาไว้ทำไมเขาก็บอกตรงๆว่าเขาก็บอกว่าเอาไว้สำหรับลงโทษเด็กที่เด็กดื้อ
เด็กมีปัญหาทะเลาะกันหรือแย่งของเล่นกันหรือไม่เชื่อฟังอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาก็ให้พี่เลี้ยงเนี่ยลงโทษเด็กค่ะ
ไม้บรรทัศน์ที่เป็นไม้บรรทัศน์แบบไหนคะเป็นไม้พลาสติก คล้ายๆเป็นไม้บรรทัดเหล็กอะค่ะ
ลักษณะคล้ายไม้บรรทัดเหล็กหนักหนักหน่อยอะค่ะเอ่อตามตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะ
คือถ้าสมมุติเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยมันยังถกเถียงกันอยู่ด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะ
ณปัจจุบันนี้ตีลูกได้ไหมตีหลานได้ไหมเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เอาเฉพาะสถานประกอบการแบบนี้เลยค่ะ
การทำโทษเด็กหรือการสั่งสอนเด็กมันมันมีขอบเขตแค่ไหนคะ คือจริงจริงแล้วมันไม่ควรจะมีการทำร้ายหรือตีเด็กเลย
เพราะว่าเด็กเล็กมากเด็กวัยก่อนเรียนเนี่ยถ้าเราเข้าใจพัฒนาการเด็กในช่วงของแต่ละวัยเนี่ย
เด็กก็มีการซุกสนตามภาษาและการที่เราจะทำให้เด็กสงบลงได้มันมีเทคนิคและวิธีการ
หลายวิธีการมีจิตวิทยาในการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ ถ้าพี่เลี้ยงเพียงพอในการดูเด็กและมีความรู้ความเข้าใจ
ในการที่จะดูแลเด็กอย่างไรไม่ให้ร้องไห้ ในการที่จะควบคุมอารมณ์ของเด็กเนี่ย
เขาไม่มีวิธีการเขาก็เลยต้องใช้คือมันเหนื่อยเข้าใจนะว่าเขาเหนื่อย
เขาอาจจะแบบต้องใช้ไม้ควบคุมแต่การตรงนั้นไม่ใช่การแก้ปัญหาเด็กก็คือเด็กนะคะ
ก็จะไม่รู้เรื่องเอาคือขู่ให้เด็กกลัวนะคะคือมันไม่ถูกต้องเลย
มันก็ผิดพรบคุ้มครองเด็กถ้าหากว่าการทำโทษมันเป็นการทำรุนแรง
บางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธหรอกค่ะแค่ทำอะไรก็ได้ทำให้เด็กตื่นกลัว
แล้วมีพฤติกรรมที่กระทบกระเทือนทางจิตใจของเด็กอย่างรุนแรง
ก็ถือเป็นการทารุณกรรมทางจิตใจเหมือนกันนะคะไม่จำเป็นต้องแสดงออกภายนอกก็ได้ค่ะ
ที่เด็กมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างนี้ค่ะเช่นเด็กมีการสะดุ้งภาวะ
กลัวคนแปลกหน้าบางทีมันก็มีผลจากกระทบทางจิตใจได้เหมือนกันนะ
ถ้าหากเกิดกระทำรุนแรงข้างนอกก็จะส่งผลทางด้านจิตใจด้วยค่ะ
นอกเหนือจากไม้บรรทัศน์ที่พันเทปแล้วเนี่ยเราเจออุปกรณ์อื่นที่ใช้ทำโทษเด็กอีกไหมคะ เออ
อันนี้คือคือไม่เห็นอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะแต่ เท่าเท่าที่คุยจากน้องที่เป็นพี่เลี้ยงโพสต์คลิปนะคะ ค่ะ
เขาก็บอกว่ามันก็มีอย่างอื่นอีกเป็นลักษณะเหมือนคล้ายเป็นไม้กระบองเล็กเบาหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะเขาพูดลักษณะแต่เราก็ไม่เห็น
แล้วเขาก็บอกว่าเวลาอาบน้ำก็มีบ้างใช้ขันขันทุบเด็กอะไรตีหัวเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ล่าสุดนะคะที่คุยกันเมื่อก่อนเข้ารายการเนี่ยค่ะ

การตีเด็กคือเจ้าของบอกอย่าตีที่มันเห็นเป็นรอย
สัมภาษณ์น้องคน ที่โพสต์คลิปนะคะเจ้าของคลิปนะคะซึ่งเป็นอดีตพี่เลี้ยงเด็ก คนนี้ ค่ะที่ ทำงาน อ่า อ่าซึ่งน้องคนนี้บอกอ่า ใครแล้วใครเป็นคนพูดกับน้องคนนี้ครับคืออ่าดิฉันถามค่ะดิฉันสงสัยว่าเอออยากรู้ว่าเขาที่ที่หนูว่ามีมีการทำร้ายเด็กที่เห็นมันมีไม้บรรทัดอันนึง
หนูรู้ไหมว่าอันนั้นเขาตียังไงเขาเคยทำร้ายเด็กที่ว่าทำร้าย
หรือว่า ขู่เด็กเนี่ยทำยังไงบ้างน้องเขาอธิบายให้ฟังค่ะ
ซึ่งคนที่บอกว่าถ้าจะตีให้ตีฝาเท้าตีให้ตีหัวไม่ให้เห็นแผล
โทษนะคะคือถ้าถ้าผิดบอกนะคะคือคือครูดาวเจ้าของสถานประกอบการ
หรือเป็นพนักงานเลี้ยงเด็กด้วยกัน
หรือเขาคิดขึ้นมาเอง ค่ะเจ้าของสถานค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เด็กร้องไห้ปล่อยให้เด็กร้องไม่ให้อุ้มอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งวันที่เราไปตรวจเยี่ยมมีเด็กคนหนึ่ง
ร้องไห้ร้องไห้นะคะแล้วก็ปล่อยร้องนานมากแล้วก็สักพักนึง
พี่เลี้ยงก็โค้งไม่ไม่ลักษณะนั่งนะคะคือลักษณะยื่นมือออกไปแล้วให้เด็กจับ
จากท่านอนลุกขึ้นมานั่งแล้วก็พาไปนั่งอีกมุมหนึ่งเด็กก็หยุดร้องไห้
คือเขาจะไม่อุ้มลักษณะเหมือนแบบจะไม่อุ้มจะไม่จับอะไรอย่างนี้
อันนี้เท่าที่สังเกตวันนั้นนะคะ
คุณอรุณรัศมีคะก่อนที่จะมี ก่อนที่จะมีคลิปที่เป็นข่าวของเด็กสิบเดือนนี้เนี่ยนะคะ
มีมีกรณีอื่นที่มาแจ้งเอาไว้ก่อนไหมคะแบบลงบันทึกประจำวันหรือว่าบอกสภพื้นที่ไว้

ค่ะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นแต่ว่าเหมือนกับว่าแต่ก็คือเราก็พยายามหาข่าวเนอะจากผู้ปกครองว่ามีใครอะไรยังไงบ้าง
น้องแม่ของน้องภูมิเนี่ยเขาก็คุยกับผู้ปกครองด้วยกันเขามีข้อมูลค่อนข้างเยอะมากกว่าตัวดิฉันเอง
ตัวดิฉันเองก็ไม่ได้สัมภาษณ์พูดคุยกับผู้ปกครองผู้เสียหายโดยตรงแต่ก็ได้ยินได้ฟังจากชาวบ้านแหล่งข่าวก็คือชาวบ้านที่แจ้งมาว่า
ก็ได้ยินได้ฟังว่าเนี่ยผู้ปกครองก็มาโวยวายเหมือนกันแต่เขาก็เคลียร์ได้อธิบายได้
ก็เลยไม่ได้เป็นข่าวถึงขนาดว่าต้องไปแจ้งความอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าใจค่ะ คุณอรุณรัศมีคะได้ข้อมูลเยอะเลย เยอะมากเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณ ที่เล่าให้ ฟังค่ะ ขอบคุณนะ คะ ค่ะค่ะ ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาคุยในแง่มุมกฎหมายบ้างตกใจเหมือนกันนะ
คือเจ้าของบอกพนักงานคือเราเราพอจะเข้าใจว่าเวลาเด็กร้องงอแงดื้อมันเอางี้นะคะถ้าคนไม่รักเด็กไม่เข้าใจจริงๆมันจะรำคาญเข้าใจแหละ
และยิ่งเหนื่อยยิ่งโมโหแต่เมื่อจะทำสถานประกอบการ และข้อจำกัดมีขนาดนี้นี่มันก็ไม่ควรจะมาถึงจุดนี้ได้นะ ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเรื่องคดีว่าจะเอาผิดได้แค่ไหนและที่สำคัญคงไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอยู่หลายที่เหมือนกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
ท้ายรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะทนายรณรงค์ดูเฉพาะคดีทำร้ายเด็กไม่ได้เกี่ยวกับคดีสถานประกอบการไม่ถูกต้องใช่ไหม
สถานประกอบการนี่เขาดำเนินการไปไวมากเลยครับ คือถ้าเขาไม่ดำเนินการก็จะไปถามเขาอยู่ครับ

ไม่มีปัญหาครับยังไงเขาบอกแล้วเขาปิดตอนแรกถ้าไม่ปิดจะเข้าไปหาอยู่
ตัวครูดาวเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ?

ไม่ได้มีคือเรื่องคดีนี้ไม่ได้มีปัญหาว่าจะหายไปไหน
ไม่น่าหายครับมันมาขนาดนี้แล้วครับ เพียงแต่ว่าจะถูกดำเนินคดีในข้อหาอะไรเท่านั้นเอง
ต้องดูจากการรักษาพยานของเด็กเป็นสำคัญก่อน
เอ่อ ตอนนี้โดนกี่ข้อหาคะพี่เลี้ยง
คือตอนนี้มันโดนตามพรบคุ้มครองเด็กเรื่องของการทารุณกรรมเด็กทำร้ายร่างกายจิตใจเด็ก
ซึ่งโทษมันแค่สามเดือนไม่ได้โทษหนักอะไรมาก

โทษปรับมีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่ประเด็นก็คือต้องดูว่าน้องคนนี้ต้องรักษากี่วัน
ถ้ารักษาเกิน ยี่สิบ วัน ก็อาจจะเป็นเรื่องของทำร้ายร่างกายให้ได้รับอันตรายสาหัสได้
แล้วต้องมีฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายอะไรเพิ่มไหมคะ?

จนถึงตอนนี้คุณแม่อะไรไปให้ปากคำหมดแล้ว

ตอนนี้ยังต้องการหลักฐานอะไรเพิ่มอีกไหม?
ก็นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวจะเอาพยานพลเมืองดีเนี่ยไปสอบปากคำเนี่ย อ่า
เราต้องสอบพยานทั้งหมดกี่คนหรือเฉพาะคนที่เป็นผู้ถ่ายไว้เท่านั้น
พลเมืองดีก็หมดแล้วครับเพราะมีประจักษ์แค่นั้น
ต้องมีเพื่อนบ้านไปไหมคะเพื่อที่จะบอกว่าคือมันมีน้ำหนักมากแค่ไหน
ตัวคลิปกับเจ้าของคลิปคนถ่ายพอแล้ว
เท่านั้นก็พอรับฟังได้แล้วว่ามีการตีเด็กจริง
ข้อโต้แย้งของพี่เลี้ยงเขาที่เราเห็นในข่าว
อันนี้มีผลกับคดีมากน้อยแค่ไหนคะ
ทุกคนมีสิทธิโต้แย้งครับแต่ว่าเด็กเจ็บจริง

เดือนเองเนาะ แล้วก็นอกเหนือจากที่เขาอธิบายไปแล้วเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
เอ่อ ไม่รู้จะถามว่ายังไง
คือแบบนี้กำลังจะบอกว่าแบบนี้มันจะนำไปสู่เช่นจังหวัดน่ะต้องไปตรวจเลยไหม
คือเรียนไม่ได้จะบอกว่าในที่นี่มีที่เดียวจังหวัดเดียวนะ
แต่คือจะเอาเพิ่มกว่านี้ไหม ไหนๆทำแล้ว คือ ถ้าเห็นข่าวนี้ผมเป็นห่วงเด็กๆทั้งประเทศ
ในสถานเนอร์เซอรี่เถื่อนที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ย คืออยากให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยช่วยไปตรวจสอบดูให้หน่อย อา
เพราะเราไม่รู้ว่าจะมีการเอาไม้บรรทัดเหล็กมาพันไม้ พันเชือกพันผ้ามาลงโทษเด็กแบบนี้อีกกี่แห่ง
ที่ไม่ได้ปรากฏเป็นข่าว อย่าลืมนะครับสิทธิ์ในการลงโทษเด็กของคนอื่นที่ไม่ใช่ผู้ปกครองเนี่ยไม่มีเลย
คือตามกฎหมายแพ่งพาณิชย์เนี่ยพ่อแม่ลงโทษเด็กได้เพราะมีกฎหมายให้อำนาจทำได้
ครูพี่เลี้ยงอะไรก็ตามไม่มีกฎหมายให้อำนาจทำได้อีกต่อไปแล้ว
การเอาไม้ไม้บรรทัดเหล็กเนี่ยแล้วพันไม้ไว้เนี่ยพันเชือกไว้เนี่ยมันทำแบบนั้นไม่ได้
ซึ่งขนาดพ่อแม่ถึงแม้ว่าถ้าฟังจากทนายนะคะคือมันก็ยังมีข้อโต้แย้งทางสังคมกันอยู่เลยด้วยซ้ำไป
ใช่ไหมคะ แล้วคุณน่ะเป็นอะไรกับเขา ไปตีเขาน่ะ
คือถ้าเอาวิธีการคิดของนักพัฒนาเด็กเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าการลงโทษเด็กเนี่ยคือ หนึ่ง ตักเตือน สอง งดกิจกรรม เท่านั้นเอง อืม
ห้ามไปตีเด็กเลยห้ามไปสัมผัสเด็ก การไปดุด่าอย่างรุนแรงยังทำไม่ได้เลย
ถ้าสถานรับเลี้ยงเด็กเนอร์เซอรี่ทำแล้วมีปัญหากฎหมายยังบอกเลยว่าให้พมไปเอาเด็กมาเลี้ยงแทน
เพราะมีวิธีรองรับอยู่แล้วไม่ได้กลัวเลยปิดก็คือปิด
ค่ะคือข่าวเรื่องนี้มันจัดไปมันก็หนักใจไปนะคะเพราะว่ามันถ้าสมมุติมองในแง่ของคู่ขัดแย้งนี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นเด็กไง

และนี่เป็นเด็กที่พูดไม่ได้ไม่ได้ด้วยยังยังบอกไม่ได้เลยว่าผมโดนอะไรมาแม่หนูโดนอะไรมาคะ
เอาละค่ะคงไม่ใช่คดียากเกินไปแต่ว่าจะถึงแค่ไหนเดี๋ยวดูแล้วก็ตาม

ขอบคุณค่ะ

อีกสักครู่คุณภาคภูมิและคุณเขมสอน